แรกนี่พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์จากผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
ไปเที่ยวงานวัดที่จังหวัดชนบุรี
และในงานวัดเนี่ยเขามีสาวรำวงอยู่นะคะ

แล้วก็อยากจะบันทึกภาพไว้เป็นที่ระลึก
พอถ่ายภาพสาวรำวงที่เขากำลังเต้นอยู่บนเวที
ถือ สาวรำวงหัวไม่มีค่ะ มีแต่ตัวเป็นภาพแบบนี้ค่ะ เขาก็บอกเลยโอ้โห เป็นอำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งเร้นลับที่อยู่ในวัดหรือเปล่า ตกใจ โอ้โห หรือเป็นอาถรรพ์หรือเป็นลาง
ถ่ายรูปออกมาลักษณะนี้พาเด็กทำบุญต่อชะตาด่วน
ปีต่อไปต้องเส้นไหว้ให้ถึงนะ
เวทีรำวงคืนที่สองคนที่ถ่ายส่งภาพมาให้ดูจ้ะ
เต้นเพื่อการกุศลนำเงินเข้าวัดเตาปูนแห่งนี้แหละ

แล้วก็คนที่ไปร่วมงานเนี่ยก็ถือว่าได้ทำบุญไปด้วยเนี่ยนะคะ
ส่วนจุดที่ตั้งเวทีรำวงอยู่ใกล้กับจุดที่เขาเก็บกระดูก

คนที่โพสต์เอาไว้เนี่ยเขาเขียนว่าระบุข้อความที่เขาเน้นเนี่ยนะ

นี่แหละค่ะชาวเน็ตเขาก็ยิ่งมาอ่านมาแชร์ต่อภาพนี้
เชื่อว่าอาจจะเป็นอาถรรพ์ของเจ้าที่เจ้าทางในวัดหรือเปล่า
หรือว่าเป็นลางบอกเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้น
สาวรำวงคนที่ไม่มีหัวที่เขาถ่ายติดมาเนี่ยนะคะ ครับ
สาวระมงว่ายังไงหลังจากที่ภาพภาพนี้แชร์ออกไป
รำวงคนที่ปรากฏในภาพ
แม้ว่าเธอจะไม่มีหัวในภาพ
แต่เธอก็รู้ว่าขานั้นมันเป็นของเธอแขนนั้นมันเป็นของเธอ

ยังอยู่ ครบ ใช่ค่ะ ครบค่ะแล้วก็มีการโพสต์ชี้แจงบอกว่าจริงๆภาพเนี้ย ทุกชิ้นส่วน อวัยวะทั้งสามสิบสองยังอยู่ครบ
ตรงกับราวบันไดจุดนั้นมันมีถุง
ถุงนี้เอาไว้ใส่ตัวรำวงหนึ่งอันแขวนไว้
กับกระเป๋าสีแดงมันแขวนอยู่คู่กัน
ตรงนั้นตรงที่เขาถ่ายไปแล้วมันผ่านไปเนี่ย
เขาบอกว่าอาจจะทำให้ถุงมันบังเธอ
คืออย่างนี้ฮะทีมข่าวก็ไปคุยกับคุณดำรงการัน
ซึ่งเป็นเจ้าของคณะนะฮะซึ่งคุณดำรงเขาก็ดูภาพอย่างพินิษฐพิเคราะห์แล้วนะฮะ
แล้วก็บอกได้โทรไปคุยกับน้องที่เป็นสาวรำวง
ที่ในภาพถ่ายออกมาแล้วหัวขาดเนี่ย
ก็พินิษฐพิเคราะห์แล้วก็เดินกันมาดูข้างเว
ทีตรงมุมที่ผู้ชายที่มาถ่ายรูปมุมนี้แหละ
เขาก็บอกว่า เนี่ยมุมนี้มันมีคนผูกถุงพลาสติก
มันถูกแขวนไว้ที่ราวเวที
และสันนิษฐานว่าขณะกำลังถ่ายภาพนั้น
ถ่ายไปติดเอาถุงพลาสติกอยู่ในมุมบังหัวของน้องเขาพอดี
ทำให้เหมือนกับน้องเขาไม่มีหัว
ตัวเจ้าของคณะบอกไม่น่าจะเกิดจากอาถรรพ์ที่เวทีมาตั้งอยู่ข้างโกรธ

เพราะผมเนี่ยนำคณะรำวงมาแสดงเต้นที่นี่เกือบยี่สิบปีแล้ว
ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย
แล้วก็น้องรำวงก็ไม่ได้มาเต้นเพราะติดไปงานเต้นที่งานอื่น
คือตอนที่ผู้สื่อข่าวไปบอกว่าวันนี้น้องไม่ได้มานะ
น้องไปเต้นงานอื่นไม่ได้เป็นอะไร

ใช่น้องก็สบายใจแล้ว
ไม่อยากให้ทุกคนมองไปในเรื่องของอาถรรพ์
ที่บอกว่าน้องสบายใจเนี่ยเพราะว่าคืนนั้นหลังจากที่มีการแชร์คลิปออกไปเนี่ยนะ
ขออภัยค่ะแชร์ภาพออกไปมีคนแท็กเธอ

แต่เช้าเลยทำบุญตักบาทนะคะ
แล้วตอนนี้ใจสบายแล้ว
เพราะว่าทำบุญต่อเนื่องจากคืนนั้นนะจนถึงวันนี้หลายวันผ่านมา
เจ้าของภาพเองเขาบอกว่าถ่ายได้วันที่ สิบสอง ธันวาคม

ถุงที่มาบังพอดี
แต่น้องไปทำบุญก็เพื่อความสบายใจกันไป เรียบร้อยนะคะ ใช่